สวัสดีค่ะ

หมอไก่วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการลอยกระทงกันค่ะ

หลายคนมีคำถามเยอะมากมีเคล็ดลับในการลอยกระทงไหมคะ
ต้องขอพรยังไงต้องอธิษฐานยังไง

ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าการลอยกระทงในปีนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด
เพราะว่าลอยกระทงในปีนี้เรียกว่าตรงกับเลิกดีมาก

ปกติเนี่ยคือลอยกระทงเนี่ยจะไม่ได้ตรงกับเลิกดีขนาดนี้ ค่ะ
ชั้นแรกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเลิกจันทร์สอนจันทร์
จันซ้อนจันหมายความว่ายังไงคะ

หมายถึงว่าวันที่เราลอยกระทงกันเนี่ยเป็นวันจันทร์นะ
แล้ววันนั้นเนี่ยเป็นวันพระจันทร์เต็มดวง
วันนั้นเนี่ยเขาก็เลยเรียกว่าวันจันทร์สอนจันทร์นะ
ใช่ค่ะในทางโหรศาสตร์เนี่ยเขาเรียกว่าดาวจันทร์เนี่ย
หมายถึงเรื่องของพวกเมตตามหานิยม
เรื่องของพวกแบบการเสริมเสน่ห์เหมือนกับพิธีการอาบน้ำเพ็ญ
เขาก็จะทำกันในวันนั้น

ถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่ง

วันจันทร์ที่จะถึงนี้เขาเรียกว่าเป็นวันที่สิบเอ็ดใช่ไหม

พอดีเลย หนึ่งหนึ่ง ก็คือคู่ครอง เดี๋ยวจดก่อน

ก็จดให้มันเป็นเลขสัญลักษณ์เอาไว้จำได้
อ๋อเดี๋ยวลืมวันที่ วันที่สิบเอ็ดไงจะได้ไปลอยกระทง
มันเกี่ยวข้องยังไงกับเรื่องของความรักคู่ครองคะ
ถ้าสมมติว่าเวลาเราเอานิ้วขึ้นมาหนึ่งกับหนึ่งใช่ไหมมันก็คือคู่กันไง หนึ่งกับหนึ่ง อ๋อ

ก็คือเลขเบิ้ลก็คือคู่กัน อ่า อ๋อแบบนี้
มันก็ตรงประจวบเหมาะกันหลาย หมอไก่ครับ
ให้เอาไอ้หนึ่งหนึ่งคู่กันแล้วก็จะมีคู่แบบนี้
คู่กันตลอด ทำอย่างนี้แต่แรกก็มีคู่ไปแล้ว ค่ะไม่มีคู่ก็ตาเหล่ค่ะ
ที่วันจันทร์ด้วยตรงกับวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำด้วยแล้วก็ตรงวันที่สิบเอ็ดที่เกี่ยวข้องกับความรักด้วย

สรุปว่าดีมากสำหรับเรื่องในการลอยกระทงปีนี้นะคะ
แล้วถ้าเกิดว่าคือเราจะไปลอยกระทงเราต้องเตรียมอะไรยังไงบ้างคะหมอไก่
เดี๋ยวขอนิดนึงค่ะก็คือเรื่องของเลิกก่อนนะคะ
วันนั้นเป็นวันดีแล้วแต่ว่าขอเวลาด้วย

เวลานี้ต้องเป็นเวลาที่ดีด้วยจะได้แบบโอ้โหเฮงเข้าไปอีก
เวลาที่ดีเนี่ยก็คือควรจะลอยอยู่ในช่วงประมาณสองทุ่มครึ่ง
ถึงสี่ทุ่มครึ่ง อย่าให้เกินจากนี้
บางคนแบบจะไปลอยแบบเกินเที่ยงคืนลอยเกินเที่ยงคืนไม่ได้นะ
มันจะข้ามเป็นวันอังคารก็จะกลายเป็นลอยอังคารไป

ก็มีหลายคนอยากจะลอยอังคารผมนะครับแต่ผมยังไม่พร้อม

ก่อนก็คือเลิกงามยามดีในการออกไปลอยกระทง
ช่วงสองทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่งนะคะคุณผู้ชม
แล้วต้องเตรียมอะไรไปบ้างนอกจากกระทงแล้ว
มีทูบมีเทียนยังไงบ้างคะหมอไก่
ในเรื่องของทูบเทียนเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเช่นกัน
ถ้าใครบอกไม่สำคัญต้องจับลอยส่งไปเคาะกระทงเลย

คือในเรื่องของทูบเทียนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเคล็ดลับเลยนะ
ถ้าสมมติว่าคุณแบบทำถูกต้องเนี่ยก็มีโอกาสที่จะสมหวัง
ถ้าคุณต้องถามก่อนว่าคุณจะขอพรในเรื่องอะไร
ถ้าคุณจะขอพรเรื่องทั่วไปการเงินการงานอะไรอย่างนี้
ให้จุดทูปสามดอกเทียนหนึ่งเล่ม ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าจะขอพรในเรื่องของความรักรัก
เช่นคนโสดอยากจะมีคู่หรือว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย

หมายถึงว่าให้ความรักเนี่ยมันยั่งยืน
ก็คือให้จุดทูปสามดอกนะเทียนสองเล่ม

ตะเคียนให้แบบว่าพันติดกัน
มันต้องประกบกันเลย อ่าใช่
ใช่ค่ะอาจจะใช้หนังสติ๊กหรือว่าใช้สก๊อตเทป

ใช้กาวตาช้างก็ได้ค่ะจะได้ติดแน่นเหนียว
ไม่ต้องแปลกใจนะคะถ้าเดินเจอดิฉันถือกระทง
สังเกตได้ว่ามีเทียนสองเล่มแน่นอน
ต้องลองดูนะคะแล้วก็ถือว่าต้องเตรียมพร้อมให้ด้วยนะคะ แล้วค่ะ
แล้วในกระทงเนี่ยค่ะก็จะต้องมีดอกไม้
ดอกไม้แต่ละชนิดมันมีความหมายแตกต่างกันด้วยไหมคะ
การจัดดอกไม้เนี่ยก็จะมีหลักวิชาของมันนะคะ
สมมุติว่าเราทำตามหลักเนี่ยรับรองว่าขออะไรมันก็สมหวัง
นะคะเราจะจัดดอกไม้เนี่ยตามวันเกิด

ให้เน้นดอกไม้นะคะเป็นสีโทนสีแดงแดงหรือว่าส้มแดงก็ได้
เช่นพวกดอกเข็มก็ได้ ดอกกุหลาบ
กุหลาบสีแดงก็ได้ ถ้าสมมติว่าเป็นคนที่เกิดวันจันทร์ ครับ
กับวันพระราชสบดีนะคะให้ใช้ดอกไม้สีออกสีขาว
เหลืองหรือว่าแบบนวลก็ได้ เช่นพวกดอกบัวสีขาวนะคะ
ดอกเข็มเหลืองก็ได้ดาวเรืองดอกกล้วยไม้สีขาวก็ได้
ก็เป็นสีขาวนวลเหลืองได้สำหรับคนเกิดวันจันทร์
และวันพระฤหัสบดีนะคะแล้วถ้าเกิดเกิดวันอังคารกับวันศุกร์

ควรจะใช้เป็นดอกไม้สีชมพูนะคะเช่นพวกดอกบัวสีชมพูนะคะ
หลาบชมพูก็ได้ดอกเข็มสีชมพูก็ได้เช่นกัน
และสำหรับคนที่เกิดวันพุธล่ะคะ
วันพุธเนี่ยให้เน้นสีเขียวเลย สีเขียวก็คือพวกกระทง
ที่ทำมาจากพวกใบไม้พวกใบเตยใบตองผักตกชาวาอะไรทั้งหลาย
หมดเลย กระทงผักตบชวา อันนี้ไม่เคยเห็นเลยนะ
ก็เป็นไอเดียดีนะคะเผื่อว่าถ้าเกิดใครเห็นมีขายอย่างนี้
ก็ลองดูแล้วกันสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ
และคนที่เกิดวันเสาร์ล่ะคะ
วันเสาร์ให้ใช้เป็นดอกไม้สีม่วง
ก็คือพวกดอกกล้วยไม้ม่วงอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะแต่ว่าในเรื่องของดอกไม้อาจจะต้องระวังนิดนึง
เพราะว่าบางทีดิฉันไปลอยกระทง
และเห็นบางคนไปเด็ดดอกไม้เป็นพวกดอกเฟื่องฟ้า
มาใส่กระทงซึ่งเขาถือ

แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาถือว่าดอกเฟื่องฟ้าเนี่ยเป็นดอกไม้ริมทาง

เด็ดมาดมแล้วก็ทิ้งไปอะไรแบบนี้น่ะเหรอ?

ให้หรอกแอบนะคะแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของการทำบุญด้วย
คือบางคนบอกว่าโอ๊ยฉันเวลานี้ฉันไม่ได้ฉันไม่สะดวกที่จะไปลอยกระทงเลย
ฉันต้องทำงานฉันติดภารกิจต่าง
สำหรับคนที่ไม่ได้ไปลอยกระทงเรามีวิธีการทำบุญแบบอื่นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็อาจจะเป็นการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคค่าน้ำก็ได้
ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำน้ำนะเดี๋ยวนี้อุ้ยเราทำบุญง่ายนี่ค่ะค่ะ

สแกนก็ได้คิวอัพโฟตก็ได้
ใช่ค่ะหรือว่าจะเป็นการสวดมนต์อยู่กับบ้านก็ได้เช่นกันค่ะ
นี่ค่ะก็คือทำบุญเกี่ยวกับน้ำ
ถวายปัจจัยค่าน้ำปล่อยสัตว์น้ำ
หรือว่าง่ายที่สุดเลยอยู่บ้านสวดมนต์ไหว้พระที่บ้าน
เอาล่ะครบถ้วนแล้วสำหรับใครที่จะไปลอยกระทงนะในสัปดาห์หน้า
ก็เตรียมตัวกันให้พร้อมด้วยนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ต้องเตรียมตัวให้พร้อมหนักกว่า
เพราะว่าวันนี้เรามีสามผู้โชคดีที่ได้รับการตรวจสอบดวงชะตาจากหมอไก่นะคะ
และวันนี้หมอไก่ก็มีวัตถุมงคลด้านหน้ามาฝาก
วันนี้มีอะไรมาฝากเป็นของที่ระลึกคะ
ก็จะเป็นหลวงพ่อโตทรงประกงค่ะ
พร้อมกับผ้าห่มขององค์หลวงพ่อโตค่ะ
ถ้าสมมุติว่าใครได้ไปเนี่ยรับรองว่าโชคดีมาก
เกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินโดยเฉพาะเลย
เหมาะมากเลยนะคะงั้นเริ่มกันเลยนะคะ
ท่านแรกได้แก่คุณชุติยาจิรากล้องวานิชค่ะ
เกิดวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้า
ถามมาเรื่องของการเงินกับโชคลาภเลย
เรื่องของเงินเงินทองโดยเฉพาะเลยนะคะ

เพราะว่าตอนนี้ในดวงนะคะเขาเรียกว่ามีดาวจักรพรรดิโคจรเข้ามาในดวง
ดาวจักรพรรดิเนี่ยเขาเรียกว่าต้องเหนื่อยต้องลงมือทำก่อนถึงจะได้มา
แต่เรียกว่าโหดีมากนะคะเขาบอกว่าคือมีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากหลายช่องทาง
โชคลาภจากหลายช่องทางอันนี้หมายถึงว่าอาจจะมีงาน
ก็คืองานเดิมอยู่แล้วแล้วก็จะมีงานเสริมเข้ามาอีก
มีรายได้เข้ามาจากหลายช่องทางถือว่าดีมาก
แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินเพิ่มเติม
เช่นพวกบ้านรถที่ดินโอ้โหมีมากมายเลย

ใช่ค่ะส่วนในเรื่องของโชคลาภบอกไปแล้วว่ามีโอกาสได้โชคลาภจากการงาน
ก็คือต้องลงมือทำก่อนถึงจะได้มา
ก็ต้องสองมือสองแรงนะคะถึงจะได้โชคได้ลาบนะคะ
โชคดีนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะใช่ค่ะ
ส่วนท่านที่สองที่โชคดีนะคะนั่นก็คือคุณที่
เกิดวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้า
ถามเรื่องสุขภาพความรักมาแล้วก็บอกเลยว่า
โรคทางเดินหายใจโรคในช่วงคอนะคะ

บางทีคุณธีรพงศ์เนี่ยอาจจะทำงานมากจนมัน

อ่าใช่ก็เลยทำให้แบบว่าสุขภาพเนี่ยมันมีปัญหา

อ่าใช่อาจจะเป็นไปได้เพราะว่ามันเกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเครียด ครับ

ความรักเนี่ยมีโอกาสได้พบรักนะในช่วงนี้เลย
อาจจะไปพบรักในงานลอยกระทงหรือเปล่าก็ไม่รู้

เครียดจากเรื่องงานแต่สุดท้ายได้คนรักนี่ก็ถือว่าดีนะ

นะคะจะมีโอกาสได้คนรักเนี่ยเป็นคนแบบต่างถิ่นต่างแดน นะถ้าสมมติว่าเป็นคนไทยเนี่ยก็คือเป็นคนไทยที่อยู่ต่างจังหวัด ไกลๆ นะคะหรือว่าอาจจะเป็นคนต่างชาติเลยก็ได้ อ่า โอ้ขนาดนั้นเลยอ๋อ อื ม อ๋อต่างชาติที่อยู่ไกลๆ ขั้วโลกเหนือ ขั้ว โลกใต้อะไรอย่าง งี้เลยไหม เออเออ เออก็อาจจะเป็นได้แต่ว่าต่างชาติอย่างนั้นยังดีแต่ถ้ายีฉันเนี่ย ต่างชาติคือชาติหน้า เออ
อย่าเพิ่งคิดไปเดี๋ยวไปลอยกระทงทำให้ถูกวิธีการอาจจะเจอเนื้อคู่แบบคุณธีรพงศ์ก็ได้
ยังไงดูแลสุขภาพแล้วก็ขอให้โชคดีมีความสุขค่ะ
ส่วนอีกท่านนะครับคุณผู้ชมครับคุณรัชรินศาสตร์สุขนะครับ
ก็ส่งมาแล้วก็อยากจะขอดูดวงซะหน่อย
ดูดวงเรื่องของครอบครัวแล้วก็ โชคลาภมีไหม
ถ้าสมมุติว่าในเรื่องของครอบครัวถ้าสมมติว่าพูดถึงเรื่องของพวกญาติพี่น้องเนี่ย
ไม่ได้มีปัญหานะคือพื้นฐานดวงของเขาเนี่ยญาติพี่น้องค่อนข้างดี
ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นอย่างดี แต่แต่แต่ว่าถ้าสมมติว่ามีความรัก ดีมาก
มีคู่มีแฟนแล้วเนี่ยจะมีปัญหา จะมีเหตุการณ์เข้ามาวัดใจ
คือแบบใจมันไขว้เขวมันใจมันไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว
ตัวอยู่นี่ใจไปไหนก็ไม่รู้อาจจะต้องระวังนิดนึงเรื่องของความรักกับคู่ครอง
ค่ะ มันก็ต้องว่ากันไปเป็นเรื่องของดวงชะตานะคุณผู้ชมนะ
ฟังไว้แล้วเนี่ยก็มีสติในการรับชมด้วย ใช่แล้วแล้วเรื่องของโชคลาภล่ะคะ
เรื่องของโชคลาภนะคะจะมีโอกาสได้โชคลาภจากการงาน
ส่วนถ้าสมมติว่าอยากจะเสี่ยงดวงเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้
แต่ว่าได้เล็กน้อยนานได้ถี่อย่าถี่มาก
อย่าถี่มาก เว้นบ้างอะไรบ้างนะคะ ค่ะ
อย่าทุกงวดพูดตรง
แล้วไม่ต้องเยอะมากเล็กน้อยหอมปากหอม
พอสบายใจก็แล้วกันนะคะยังไงก็ขอให้โชคดีและแน่นอนว่า
ทั้งสามท่านคือผู้โชคดีได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านี้
หมอไก่บอกวิธีการอรัฐนาแล้วก็พุทธคุณก่อนนะคะ
อ่าค่ะอย่างแรกเลยนะคะเมื่อได้ไปเนี่ยให้คุณอยู่ในห้องที่สงบ
นะคะจากนั้นเนี่ยทำการสวดคาถาที่เราเนี่ยจะให้ไป
นะคะแล้วก็ท่องบอกวันเดือนปีเกิดของเรา
แล้วก็อธิษฐานเลยว่าเราจะขอพรในเรื่องของอะไรนะคะ
ขอพรเรื่องไหนเป็นเรื่องแรกสิ่งนั้นจะมีโอกาสที่จะสำเร็จมากที่สุด
วิธีการไม่ยากนะคะสำหรับท่านที่โชคดีทั้งสามท่าน
ได้ดูดวงแล้วก็รับวัตถุมงคลไปเลยค่ะ
วันนี้ขอบคุณหมอไก่นะคะ ขอบคุณหมอไก่ครับ
การลอยกระทงแล้วเดี๋ยววันจันทร์เจอกัน